คุณผู้ชมพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะเป็นวันดีเดย์ในการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ด้วย
คุณทัศนายอยู่ที่นั่นแล้วนะคะไปตั้งแต่เมื่อเช้าวันนี้แล้ว
แต่ว่าณตอนนี้โอ้โหตั้งแต่เจอโควิดเข้าไปก็ไม่รู้เหมือนกัน

ติดตามรายงานพร้อมกันจากคุณทัศนัยโค้ดทองที่จังหวัดภูเก็ตเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนบางลา
เป็นถนนที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต
ชาวต่างชาติที่มาที่ภูเก็ตก็ต้องมาที่นี่เพราะว่า
ก็คึกคลื้นคื้นเครงทั้งวันทั้งคืน
แต่ณตอนนี้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศ
เงียบมืดสนิทไม่มีแสงไฟจากร้านจากสถานบันเทิง
บนถนนไม่มีคนเดินเลยแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาปิดมาปีกว่าแล้ว
ตั้งแต่การระบาดของโควิดสิบเก้าตั้งแต่รอบที่หนึ่งรอบที่สองจนถึงรอบนี้
ทุกคนบอกว่าหนักเหลือเกินถึงแม้พรุ่งนี้จะมีการเปิด
เพราะว่าสถานบันเทิงนะฮะยังไม่ได้รับการอนุญาตให้เปิดได้นะครับ
อย่างเช่นนี้ฮะคาร์บอเล่ ปิด ไม่มีการเปิดให้บริการนะครับ
คุณผู้ชมดูฮะ ทุกอย่างมืดมิดหลงเหลือไว้แค่ร่องรอยของความบันเทิงที่มันเคยเกิดขึ้น
บันดงบันไดทางขึ้นโถงไฟที่มันน่าจะมีความคึกคลื้นคลื้นเคลงในช่วงที่สถานการณ์ปกติ
แต่ตอนนี้มันเงียบมันไม่มีอะไรให้เห็นแบบนั้นแล้วนะครับ
ถึงแม้พรุ่งนี้จะมีการเปิดเมืองภูเก็ตให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวแล้วก็ตามแต่ว่าบรรยากาศอย่างที่เราเห็น
เราออกมาสำรวจตอนกลางคืนก็ไม่มีความเคลื่อนไหวนะฮะผู้ประกอบการไม่กล้ามาทำอะไร
แล้วยังไม่กล้าตัดสินใจเปิดร้านเพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะกลับมาปกติเป็นเหมือนเดิมอย่างที่มันเคยเป็นหรือเปล่า
แต่ผมมีโอกาสไปคุยกับแม่ค้ามีอยู่สามสี่ร้านที่ตัดสินใจเปิดร้านถึงแม้จะไม่มีคนมาเที่ยวเลย
บอกว่าที่ต้องตัดสินใจเปิดเพราะจ่ายค่าที่ไปแล้วขายได้สัปดาห์หนึ่งเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้น
ฟังกันหน่อยว่าแม่ค้าเขามีความรู้สึกอะไรกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้และการที่จะเปิดเมืองในวันพรุ่งนี้ครับ

ค่ะปกติบรรยากาศที่นี่มันเป็นยังไง
คือแน่นมากแน่นที่สุด กว่าถนนทุกซอยในในป่าตองเลยค่ะ
ก็คือจะมีคนเดินไป

ล้างน่ากลัวเลยแหละ ใช่ จ่ายค่าที่ไปแล้ว แล้วก็นั่นแหละก็คือไม่รู้
จะทำอะไรอะไม่รู้จะไปทางไหนด้วยแล้วว่าเออไหนก็

คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าออกมาจากถนนบางลาหรือว่า
ต่างกันจากด้านในครับไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีรถ
แต่ว่าจากที่สังเกตดูร้านค้าเริ่มมีการเปิดไฟ
เริ่มมีการเอาข้าวของมาวางจัดเตรียมโต๊ะ
ในการที่จะเปิดร้านวันพรุ่งนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยว

ทุกคนหวังใจครับว่าโครงการนี้จะทำให้ภูเก็ต
และประเทศไทยกลับมาเดินหน้าต่อไปได้ครับ
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพและผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานจากหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตครับ